พาคุณผู้ชมมาดูสถานการณ์โรคระบาดกันหน่อยนะคะสำหรับซิกาค่ะ
ทางกรมควบคุมโรคออกมาบอกเลยนะคะว่าในช่วงหกเดือน
พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสซิกาสะสมอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด คนใน สิบ จังหวัดด้วยกันค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ยังยืนยันความมั่นใจนะคะว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
นายแพทย์อำนวยกาจีนะอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็บอกเลยค่ะว่า
จากข้อมูลตั้งแต่เดือนมกราคมปีนี้มาจนถึงปัจจุบันเกือบหกเดือนเนี่ย
พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสซิกาสะสมแล้ว เก้าสิบเจ็ด คนใน สิบ จังหวัดด้วยกัน
ซึ่งปัจจุบันก็สามารถควบคุมสถานการณ์ให้ปลอดผู้ป่วยได้แล้วนะคะ
เหลืออยู่แค่สองจังหวัดก็คือบึงกาฬและเพชรบูรณ์ที่อยู่ในช่วงของการควบคุม ยี่สิบแปด วัน
ถ้าหากว่าไม่พบผู้ป่วยรายใหม่ก็สามารถประกาศเป็นพื้นที่ปลอดโรคได้ค่ะ
ส่วนกรณีหญิงตั้งครรภ์ก็ได้สั่งการให้ดูแลเฝ้าระวังในทุกคนไม่เฉพาะผู้ที่ป่วยเท่านั้น
โดยที่ผ่านมาค่ะประเทศไทยเองก็ดำเนินการตามมาตรการองค์การอนามัยโลกและกฎอนามัยระหว่างประเทศมาโดยตลอด
ทั้งนี้ได้มีการประสานกับหน่วยงานต่างๆทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงยังคงเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ถ้าหากว่ามีสถานการณ์หรือว่าข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะแจ้งให้ประชาชนทราบเป็นระยะระยะไปค่ะ